เอาจริงก็คือไม่ลุ้นนะแต่ข้างในมันลุ้นอะ
นึกออกว่าห้ามไม่ได้จริง

พอเรตติ้งมันชนะแบบสูงกว่า สูงกว่าแบบตอนแรก ตอนแรก อ๋อ

คือแต้วคิดว่าคนก็ยังดูบุภเพอยู่
แล้วก็น่าจะเป็นจากการที่แบบต่อบุภเพค่ะ

แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ลุ้นเหมือนกัน
เขาบอกว่าเรตติ้งเปิดตัวสูงกว่า

เรามองว่ามันเป็นแค่ตัวเลข
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ว่าละครเราอย่างเดียว

ตัวไม่มีต้องเช็คอาปิ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดูยาวดีกว่าแล้วก็อยากให้คนติดตามกันอีกคือใจจริงอยากให้คนได้แบบ
โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้รู้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

มากค่ะหุยยังมีเรื่องราวอีกเยอะมากเลยค่ะ ให้แบบติดตาม เพราะว่าช่วงแบบ กรุงแตกเนาะมันก็คือเข้มข้นทุกแบบว่าอนู
เชื่อว่าเจมส์จิจะสวยเกินหน้านางเอกไปแล้ว เราเป็นยังไงบ้างคะแม่

คือตอนแรกก็คนพูดนิดเดียวก็คิดว่าพูดเล่นเริ่มคิดว่าเออสงสัยจะจริงแล้วแหละ

หลายคนแซวเยอะไหมว่าหน้าจีสวยกว่าเรา
คลุมเคลือคลุมเคลือพูดกันไม่ได้แต่ว่าก็แล้วก็มีความแบบว่า
แปลกนิดนึงที่แบบว่าผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายแบบทันทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีให้ลุ้น พอเขาจิ้นกับพี่เดี่ยวไปแล้วอะไรเงี้ย
เรากลัวตัวละครเราจะ drop ลงไปไหมคะแบบคนไม่ค่อยสนใจ เออไม่
นะคะ คือแต่ละตัวละครก็มีความสำคัญในเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แค่ว่าจิ้นไม่จิ้นอย่างเดียวมันก็มีความสำคัญให้เรื่องแบบดำเนินต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
เราอยากจะฝากบอกคนที่เขายังไม่เปิดใจให้ดูยังไงบ้างเพราะบางคนรู้สึกว่าเอ้ยมันดูอะไรอย่างเงี้ยเราอยากบอกเขายังไง เปิดใจ

เปิดใจแล้วเราก็จะรู้ว่าละครเนี่ยคือมันไม่ไม่ได้มีแบบแบบเดียวก็มีหลายแบบมีหลายแนว แล้วก็ถ้าเปิดใจก็จะได้ได้รับรู้เรื่องราวที่เรียกว่าสนุกเข้มข้นเลยทีเดียว
ตอนนี้เรื่องราวมันเหมือนว่ามันเป็นแรงส่งต่อมาจากบุพเพแล้วกลัวหลังๆเนี่ยเรตติ้งจะลง
ก็ไม่อยากกลัวอะไรไปก่อนนะคะ ถึงบอกว่าให้รอดูยาวๆ เพราะมันก็เออละครมันก็จะเป็นเหมือน wave อะเนอะคือมันก็จะมีช่วงที่แบบ peak ก็จะขึ้น พออันไหนแบบมันไม่มีทาง peak ได้ตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็